ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทั้งประเทศเย็นหัวใจ

ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นช่วงของงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับประชาชนชาวไทยทั้งประเทศก็ร่วมกัน
ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ประชาชนที่นั่นเขามีการร่วมกันจุดเทียนแปลอักษร
เป็นการถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับของเมื่อวานนี้
นายวิรสักวิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดครับ
เป็นประธานในการเปิดกรวยถวายราชศักระ
น้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และร่วมชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีข้าราชการและประชาชนชาวศรีสะเกดกว่า ห้าพัน คน
ร่วมกันรับชมอย่างพร้อมเพลียงกันนะครับ
จากนั้นได้ร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวถวายราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติ
และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีโดยมีจิตอาสา

ได้ร่วมกันจุดเทียนแปรอักษรเป็นคำว่า
ทรงพระเจริญเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ